เจ้าของบ้านที่นั่นเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วสุดทนแล้ว
มีขโมยมาขึ้นบ้านครั้งเดียวเนี่ย

ก็เลยไปขึ้นทำป้ายประกาศเอาไว้เลย

คือหมดแล้วนะคะด้วยความเคารพจากเจ้าของบ้าน
นี่แหละคือมันสุดทนจริงนะคะถึงขนาด

แต่ว่านิสัยเขา แต่นิสัยไม่น่ารักนะ
คุ้งลานอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ข้อความอย่างที่ได้อ่านไปให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เขาเนี่ยถูกคนร้ายขึ้นบ้านครั้งเดียวเท่านั้นเอง
แต่กวาดทรัพย์สินไปเกือบหมดบ้านเลย นายอาหลีบูละอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงที่เดินทางกลับบ้านเกิดที่สงขลาตั้งแต่ หก เมษายนนะคะ
ก็จะไปพักผ่อนช่วงสงการแหละใครก็กลับบ้านต่างจังหวัด
ที่บ้านหลังนี้เลยไม่มีใครอยู่แต่ยังมีน้องสาวที่คอยมาแวะเวียนมาคอยดูบ้านให้
เพราะว่าก็อยู่ภายในหมู่บ้านเดียวกันค่ะจนกระทั่งเก้าเมษายนช่วงสิบนาฬิกาน้องสาวมาเปิดบ้าน
พบว่าบ้านเนี่ยถูกขโมยขึ้นแล้วก็รีบกลับมาบ้านตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้าน
จึงพบว่าคนร้ายได้ใช้ตัวสายอยู่ตรงประตูโรงจอดรถเนี่ยเข้าไปภายในบ้าน
พอไปตรวจสอบชั้นล่างบ้านไม่ได้ถูกคนร้ายรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใดนะคะ
คนร้ายเนี่ยมุ่งไปที่เดียวเลยห้องนอนของตัวเอง
สินได้หลายรายการค่ะที่โดนขโมยไปก็อย่างเช่น
มูลค่าก็ไม่ใช่น้อยแหละสามแสนบาท

แท้หนึ่งเส้นมูลค่าหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
นาฬิกาข้อมือแบรนด์เนมประมาณสิบแปดเรือนนะคะ
มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
มีแหวนต่างหูของมีค่าทั่วไปอีกประมาณหนึ่งแสนบาท
จากนั้นค่ะเขาก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
เห็นแค่รถเก๋งสีขาวไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งน่าจะเป็นรถของผู้ต้องสงสัยนี่แหละ
ขับเข้ามาภายในหมู่บ้านช่วงประมาณตีหนึ่ง
ขับผ่านมาหน้าบ้านจากนั้นกล้องวงจรปิด
จับภาพได้อีกประมาณตีสามคือผ่านไปสองชั่วโมงเนี่ย

ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบังปะอิน
แล้วก็สอบถามไปหลายครั้งแต่ยังไม่คืบหน้าเลยนะคะก็เลยนี่แหละ
ตัดสินใจทำป้ายเองขึ้นป้ายเองเลย
อยากให้ตำรวจช่วยเร่งรัดติดตามคดีให้หน่อย

ร่วมสองเดือนแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าทรัพย์เราเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว
นะครับ อันนี้ก็ก็จะได้ฝากนะครับในส่วนของตำรวจแล้วก็ สื่อสื่อต่างๆนะครับ ก็ช่วยด้วยเพราะว่าการที่ขโมยขึ้นบ้านเนี่ย มันเป็นช่วงที่ ที่ก่อนสงกรานต์ซึ่งสงกรานต์เนี่ยเราเน้นย้ำกันอยู่แล้วในเรื่องของของของพวกนี้นะครับ
ก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คดีมันก็ยังไม่ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สอบถามไปกี่รอบก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ
เจ้าของบ้านก็อยากจะได้ทรัพย์สินคืนด้วยเหมือนกันฝากนะครับสื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากตำรวจนะครับช่วยเร่งรัดคดีให้ด้วยครับผม
นายอาหลีเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะยังบอกด้วยว่าขึ้นป้ายครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการจะเตือนไปยังเพื่อนบ้านด้วยว่าให้ระมัดระวังให้สำรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนกับบ้านของตัวเองนะคะนี่แหละก็ต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเองด้วยบางคนเขาก็ใช้วิธีติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านทั้งหมดเลยหรือว่าตั้งระบบสัญญาณการขโมย ด้วย น่าจะนะ แต่บ้าน หลังนี้ยังไม่ได้ติดเนาะ